เอาล่ะเราไปกันที่อุดรธานีถ้าคิดถึงอุดรธานีคิดถึงอะไรคุณหนุ่ม

นี่ปรากฏว่ามีหมอลำหนุ่มคนหนึ่งอยู่ดีเนี่ย
คนเข้าทรงเนี่ยปู่ศรีสุโธซึ่งที่อยู่ที่คำชโนธมาเข้าทรงเขาอะ
มาเข้าทรงเขาปุ๊บบอกมาเยี่ยมบริวารเจ็ดวัน
ชาวบ้านก็ขอหวยถูกตอบกลับว่าอย่างไรไหมไม่ให้
ใครมีโชคก็ถูกเองคนก็เลยเอาไปตีเลขเด็ดกัน
แล้วก็บอกว่าในสวนยางพาราเนี่ยมีรูพญานาคกว่าคุณหนุ่ม
ภายในพบรูขนาดกว้างเท่าฝ่ามือลึกประมาณสองฟุต
มีชาวบ้านกว่าครึ่งพันพี่ม้าคิดดูว่าห้าร้อยคนเนี่ย
นำทูบนำเทียนมากราบมาไหว้
ครั้งนี้ปู่ศรีสุโธมาครั้งที่สองแล้ว
แล้วก็ปรากฏให้คนเห็นและจะถามว่าต้องการอะไรอีก
เขาบอกว่าต้องการขันห้าขันแปดหมากภูเก้าคำคนก็จับมาถวาย

หลังจากที่กราบไหว้รูพญานาคเสร็จบางคนเห็นเลขไปต่างนานา
เลขอะไร เจ็ดสี่เจ็ด สีโอ้โห

หรือบางคนบอกหกหก ห้าสี่ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ

หัวเราะทำไมอะแค่นั้นเอง โอเค

เสาตกน้ำมันนะฮะบ้านไม้สักโบราณนะครับให้โชคเจ้าของถูกหวยสามงวดติดเลย

มาบอกชื่อนะครับว่าเธอเนี่ยชื่อว่าแม่นางไม้สุดสวย
นางไม้คุณไอ้ม้าหัวเราะอีกแล้ว นะฮะ
แม่นางไม้สุดสวยเนี่ยบอกว่าให้ตั้งหิ้งบูชาผูกผ้าสามสี
หลังจากนั้นเนี่ยเธอเนี่ยนะฮะถูกหวยสามงวดติดกันเลย

ซึ่งเป็นเลขของบ้านที่ว่าอยู่มา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีนะครับ

คือมันมีแตกออกมาเป็นสองหน่อเห็นป่ะ

งอกทะลุขึ้นมาได้ยังไงแบบนี้นะ
แล้วก็จะแบบว่าจากจำนวนลูกมะพร้าวทั้งหมด

ก็สูงประมาณได้ยี่สิบสามสิบเมตรเลยทีเดียว

เนี่ยมีตกลงมาแล้วก็แบบประหลาดมากเลย

เออถูกไหมเคยหมดอุยตายแล้ว

ก็เลยบอกว่าอุ๊ยมาเอาบ้างดีกว่า

ก็ว่าอย่างนี้ก็มีแบบว่าไม่ยี่สิบสองก็สาม

เมื่อกี้หมอช้างบอกสูตรคูณช่องสอง

สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก แปด นะฮะเสาตัวน้ำมัน หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ

ก็อย่าไปซื้อที่ใต้ดินนะ
ซื้อ บอกตัวเองก่อนแล้วกัน
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร